สวัสดีครับในระยะนี้บริเวณพื้นที่ที่อยู่ตอนกลางประเทศไทย
ไล่ลงไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้คงต้องเตรียมรับมือกับฝนฟ้าขนองหน่อยนะครับ
แต่ว่าภาคอีสานคงได้สัมผัสกับลมหนาวอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่อากาศเย็นจากบริเวณประเทศจีนแผ่ระลอกใหม่เข้ามาปกกลุ่มนะครับ
แน่นอนก็ทำให้บริเวณดังกล่าวเช้าก็ได้สัมผัสอากาศเย็น

นี่คือสถานการณ์ฝนจะสังเกตว่าไปกองอยู่บริเวณทางตอนกลาง

แต่แน่นอนครับภาคอีสานยังคงมีหวังที่จะเจอฝนรอบสุดท้ายนะครับ

ตอนนี้จะสังเกตว่ามีมรสุมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ
มรสุมฤดูหนาวแผ่เข้ามาค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
ส่วนมรสุมฤดูฝนนะครับถูกดูดออกไปนะครับ

แบบนี้ก็ทำให้ฝนลดลงในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันครับ
แต่นี่ครับลมหนาวครับมาพร้อมกับเรื่องของอากาศเย็นครับ
ฟ้าจะสังเกตว่าค่อยมีการแผลลงมาแบบนี้นะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการแผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับ
แรงสุดจะถึงช่วงวันที่สิบสองนะครับ

อากาศหนาวลมเย็นซึ่งมีอากาศแห้งครับ
จากประเทศไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับแต่ทีนี้ครับจะมีอีกหนึ่งช่วงครับกระแสลมจะเริ่มมีการแปรปรวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่บริเวณความกดอากาศที่ก่อตัวบริเวณอ่าวเบงกอลนั้นสลายไป
จะสังเกตว่าในช่วงสัปดาห์หน้าครับ
กระแสลมที่พุ่งขึ้นมาจากบริเวณทางตอนล่างนะครับ
ปะทะกับแถวอีสานก็จะทำให้ในช่วงสัปดาห์หน้าครับ

โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ
กลุ่มฝนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มฝนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ก่อนที่จะค่อยหายออกไปครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ
ก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่นั้นค่อนข้างหายไปเยอะนะครับ

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่เราจะต้องเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ